ครับพาคุณผู้ชมกลับมาบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณ บี ที เอส
อนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับซึ่งตอนนี้ด้านหลังของผม
คุณผู้ชมจะเห็นว่า กาดอาสาของเหล่าผู้ชุมนุม
คณะราษฎรหกสามนะครับได้มีการ ตั้งกาดเพื่อ ความปลอดภัยของเหล่าผู้ที่จะเข้ามาชุมนุมนะครับ
โดยมีการกางร่มตั้งเป็นจุดกำบังนะครับเพราะว่าถ้ามีรถน้ำหรือหากมี เจ้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้ามากระชับพื้นที่ก็จะได้มีการอ่า
ป้องกันตัวไว้นะครับโดยมีการกางร่ม จำนวน หลายร้อยคันนะครับ
เพื่อ กันน้ำไม่ให้เข้ามาโดนผู้ชุมนุมนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็มี กาดอาสาหลายคนนะครับ
เข้ามาสมทบกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้ามาดูสถานการณ์
ลาดลาวให้กับเหล่าผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านในบริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ

นี่คือกาดอาสาจำนวนหลายคนนะครับที่ อาสามาเป็นแนวหน้าให้กับผู้ชุมนุมของคณะราษฎรหกสามนะครับ
ซึ่งณตอนนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูจะมีกาดอาสา
ผลัดเปลี่ยนการขับรถจักรยานยนต์ออกไปดูบริเวณด้านหน้าจนถึงแยกพญาไทนะครับ
เพื่อดูสถานการณ์ว่าณตอนนี้มีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหรือมีรถน้ำจะเข้ามาในพื้นที่หรือไม่นะครับ
เช่นเดียวกันครับก็ยังมีเหล่าผู้ชุมนุมของคณะราษฎรหกสิบสามนะครับ
ที่เดินทางเข้ามาสมทบกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางกาดอาสาเนี่ยครับ
จะมีการประกาศตลอดเลยนะครับว่าถ้าหากเหล่าผู้ชุมนุมนะครับที่เพิ่งเดินเข้ามา
จะเข้ามาสมทบกับเหล่าผู้ชุมนุมที่อยู่กลางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยครับ
ให้เดินเข้ามาเลยนะครับอย่าอยู่ด้านนอกแนวกั้นแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของเหล่าผู้ชุมนุมที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อสักครู่ผมได้สอบถามกาดอาสานะครับว่า
ทุกพื้นที่ทุกแยกที่จะสามารถเข้ามาถึงใจกลางของอนุสอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
จะมีการอาสาคอยดูแลทุกจุดนะครับเพื่อส่งข่าวกันต่อมาว่าจาง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางรถน้ำเนี่ยครับจะเข้ามาฝั่งไหน
ถ้าหากทางถ้าหากฝั่งไหนเนี่ยครับมีรถน้ำหรือมีตำรวจเข้ามานะครับ
ก็จะแจ้งให้ทราบทันทีนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ
คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ภาพด้านหน้านี้นะครับ
อากาศอาสาได้มีการลุกขึ้นมาแล้วนะครับ
ซึ่งจะมีกาดอาสาที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ด้านหน้ากำบังนะครับ
จะพยายามจะบอก พยายามจะบอกเหล่าผู้ชุมนุมตลอดเลยว่า
ให้มีสตินะครับให้ฟังเฉพาะกาดที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ
หากมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ให้เคลื่อนที่กันเป็นระบบห้ามแตกตื่นนะครับ
ฉะนั้นจะเกิดความวุ่นวายกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้กาดได้มีการประกาศตลอดเวลาว่าณตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ขอให้ผู้ชุมนุมทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะครับ
ในขณะที่บรรยากาศในจุดที่มีการชุมนุมนะครับ
เหล่าผู้ชุมนุม ทุกคนนะครับได้มีการเรียกร้อง ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับ
ปล่อยแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้ออกมานะครับ
และก็ได้มีการเรียกร้องสามข้อที่ได้มีการเรียกร้องมาก่อนหน้านี้
นั่นก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนั้นลาออกจากตำแหน่ง
ให้มีการร่างรัฐธรรมนูลใหม่ที่มาจากประชาชนและปฏิรูปสถาบันนะครับ
ซึ่งเป็นสามข้อเรียกร้องที่มีการเรียกร้องมาโดยตลอดนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของผมเนี่ยครับ
ทั้งหมดเป็นเหล่า อากาศอาสาที่อาสามาอยู่แนวหน้าผู้ชุมนุมบริเวณด้านหน้านะครับ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับทุกแยกทุกถนนทุกสาย
ที่สามารถเข้าไปถึงใจกลางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับจะมีการอาสา
เฝ้าสังเกตการณ์อยู่แล้วก็จะมีการตั้งกำบังที่เป็นร่ม
เพื่อกันไม่ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือรถน้ำเนี่ย
ฉีดเข้าไปโดนเหล่าผู้ชุมนุมกันนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
และกาดอาสาก็ได้มีการประกาศผ่านทางทรโคง
เหล่าผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านในนะครับว่าอย่าเพิ่งแตกตื่น
เพราะตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

เดี๋ยวกาดอาสาจะเป็นคนส่งข่าวไปเองครับ

ผมจีรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิครับ